ทุกผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านอีกแล้วนะฮะ
เนื่องมาจากเรื่องของสุนัขเรื่องของหมาของแต่ละบ้านเนี่ย
ไปไปมากลายเป็นเรื่องของคนแล้วก็ถึงขั้นยิงกันตาย
ใช่นะครับเป็นบ้านตรงข้ามกันในพื้นที่บางกรวยนนทบุรีนะฮะท่านผู้ชมครับ
คนหนึ่งก็ต้องจบชีวิตอีกคนนึงก็จบอนาคตอะ ถูกค่ะ
จากเหตุด้วยเรื่องของหมาฮะ เออหมากัดกันกลายเป็นคนมาทะเลาะกันแล้วยิงกันตายอย่างเงี้ย
แล้วอายุก็ต้องพูดตรงว่าก็อันนี้ก็ไม่ใช่อายุน้อยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับมีผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต
หน้าบ้านพักหลังหนึ่งในตำบลบางขุนกองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายประเสริฐมีแป้นอายุหกสิบสองปีนะครับ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลบางขุนกอง
ถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ลำตัวนะเก้านัดนะฮะ อืม เก้านัดนะครับโอ้โหนี่
ก็นอนจมกองเลือดเสียชีวิตนะครับส่วนคนก่อเหตุคือนายเชิดศักดิ์แตงพุก
อายุสี่สิบแปดปี เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ช่างไฟฟ้านะ
ก่อเหตุแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนขนาดเก้ามอมอนะฮะ
นี่ตำรวจก็คุมตัวมาที่สพบางกรวยนะฮะนี่ครับ
นายเชิดศักดิ์ผู้ต้องหาสารภาพว่าลงมือยิงนายประเสริฐ
เสียชีวิตจริงสาเหตุก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของหมา
เชิดศักดิ์บอกว่าผู้ตายเนี่ยเลี้ยงหมาไว้หลายตัว
ที่บ้านผู้ตายนะค่ะแล้วก็ชอบปล่อยออกมา
กัดหมาที่บ้านของเขาที่เขาก็เลี้ยงหมาไว้เหมือนกัน
อยู่ตรงข้ามกันจนมีปากเสียงทะเลาะกันเรื่อยมา
นะฮะทะเลาะกันมาหลายครั้งเรื่องหมาบ้านผู้ตาย
มากัดหมาบ้านผู้ต้องหาอันนี้ผู้ต้องหาเขาอ้างนะ ค่ะ
เชิดศักดิ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะ
เชิดศักดิ์กับแฟนสาวไปดื่มเหล้ากับเพื่อนในซอย
แล้วก็เดินกลับมาที่บ้านขณะนั้นมีหมาไล่กัดกันอยู่
แฟนของนายเชิดศักดิ์ก็เลยพูดขึ้นว่าไม่หลับไม่นอนหรือไง
ที่บ้านเนี่ยไม่มีบ้านจะอยู่กันหรือไง
ไม่หลับไม่นอนบ้านไงเหมือนกับด่าหมา
ว่าไม่มีบ้านอยู่หรือไง เนี่ยไม่มีบ้านอยู่ไงไม่ไปหลับไม่ไปหลับไม่นอนที่บ้าน
ขณะนั้นนายประเสริฐผู้ตายจอดรถนอนอยู่ริมถนนพอดี
ก็เลยลงมาจากรถแล้วก็มาด่าทอกันอยู่ที่ตรงจุดนั้น
ด้วยความโมโหนายเชิดศักดิ์ก็เลยวิ่งเข้าไปหยิบปืนในบ้าน
ออกมายิงนายประเสริฐจนตาย ทีนี้ ก็ไม่รู้ว่า โอ้โห
จังหวะนั้นนายประเสริฐผู้ตายเขาจอดรถนอนอยู่ไง อยู่ที่ริมถนนไง
แล้วก็ได้ยินแบบ แฟนของนายเชิดศักดิ์ผู้ต้องหาไปด่าหมาไง
หมามันกัดกันว่าไม่หลับไม่นอนที่บ้านหรือไง
ไม่มีบ้านอยู่หรือไง ไม่รู้ว่าเข้าใจผิดว่าด่าหมาหรือด่าคน
ใช่เพราะเขาเคยมีกรณีกันอยู่ใช่นายประเสริฐผู้ตายที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาก็เลยลงมาจากรถ
ทีนี้ก็เลยมาด่าทอกันอีกนายเชิดศักดิ์ก็เลยวิ่งไปหยิบปืนในบ้าน
มายิงนายประเสริฐจนตาย นี่ฮะ วันนี้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราลงไปพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยได้เจอกับนางประพาพร้อมเผาแตงพุกอายุหกสิบเก้าปีเป็นแม่ของนายเชิดศักดิ์ผู้ต้องหานะครับ
โดยบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุแม่ก็อยู่อีกหลังนึงนะอยู่บ้านอีกหลังนึงมารู้ข่าวอีกทีก็ตอนตีห้าแล้ว ว่ามีเหตุยิงกันตายที่บ้าน
ซึ่งนางประพาพร้อมเผาบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา เธอก็เคยมีปากเสียงกับนายประเสริฐผู้ตายมาก่อนแล้วหนึ่งครั้ง
สาเหตุก็มาจากเรื่องของหมานายประเสริฐที่เลี้ยงไว้เกือบยี่สิบตัว ชอบเห่าส่งเสียงดังแล้วก็มากัดหมาที่เธอเลี้ยงเอาไว้
หลังจากทะเลาะกันนายประเสริฐเอามีดยาวมาขู่ที่บ้านด้วยแต่โชคดีที่ตอนนั้นลูกสาวมาเห็นก่อนนะฮะก็เลยกันกันไว้ได้ ไม่ได้รับอันตราย

เขาเคยลากมีดมาหนนึงเมื่อก่อนปีใหม่เนี่ย ไปถามลูกสาวให้การตำรวจไปหมดแล้ว จ้ะเขาก็ลากมีดมาแต่เขาไม่รับปากว่ามีดเขาบอกเอาไม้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
เขาก็บอกไล่เหรอไล่เหรอบอกไม่ได้ไล่ก็แกไปแล้วหมาจะตามแกไปใช่ไหมถ้าแกไม่ไปหมาก็อยู่ตรงนี้ก็มาเล้ากัดกันที่หน้าบ้านเนี่ยแล้วเมื่อคืนนี้เขาก็มีเรื่องก็เรื่องนี้อีกแหละท้าเขาอีกแหละ เมื่อคืนก็บอกว่า มีปืนกูก็ไม่กลัวยิงเสียยิงเสียเขาว่าอย่างเงี้ย อ่าอันนี้ฝั่งแม่ของผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะ อ่าที่เขาเล่าให้เราฟังว่ามันเนี่ยมันเคยมีเรื่องตั้งแต่ในอดีตแล้วแบบเนี้ย เรื่องหมาทั้งนั้นนะครับ อ่าส่วนเรื่องของลูกชายที่ไปยิงเขาตายนะนางประภาพร้อมเผาบอกว่าเรื่องแบบนี้คงไม่มี ค่ะ
อยากให้เกิดขึ้นแต่เมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรับผิดชอบ คงจะไม่ไปประกันตัวลูกชาย เพราะได้คุยกับลูกแล้ว ลูกก็บอกว่าขอรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไปก็ขอชดใช้ด้วยการติดคุกนี่ อันนี้คนก่อเหตุเขาบอกกับแม่ เขา ส่วนทางฝั่งของผู้ตายนะครับมีหลานชาอืม ค่ะ ยที่อายุสี่สิบหกปีนะฮะชื่อว่าหนึ่งนะฮะเป็นหลานของนายประเสริฐผู้ตายบอกกับเรานะฮะ ที่คุณสุปรีดาไปคุยด้วยนะครับในหนึ่งบอกว่าก่อนหน้านี้นาย
เชิดศักดิ์คนก่อเหตุกับนายประเสริฐผู้ตายเคยมีปากเสียงกันมาก่อนเนื่องจากนายเชิดศักดิ์ไม่พอใจที่นายประเสริฐไปทะเลาะมีปากเสียงกับแม่ของนายเชิดศักดิ์ ก็เรื่องเมื่อกี้แหละ นะที่เขาเล่าให้เราฟัง ถึงขั้นที่ว่านายเชิดศักดิ์ตอนนั้นเอาปืนไปยิงขู่นายประเสริฐมาแล้วหนึ่งรอบ หอืม ค่ะ ลังจากที่ทะเลาะกับแม่ของนายเชิดศักดิ์
คดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บ แล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านกระทบกระทั่งกันก็เลยไม่ได้แจ้งความกัน ตอนนั้นนายประเสริฐไม่แจ้งความอยากให้เรื่องมันจบจบไปแต่ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีเรื่องเกิดขึ้นอีกจนได้
เรื่องการตายของนายประเสริฐเมื่อคืนนะครับทางญาติไม่ติดใจนะ แต่ก็เห็นว่าสิ่งที่นายเชิดศักดิ์ทำลงไปมันโหดเหี้ยมเกินไปที่กระหน่ำยิงคนไม่มีทางสู้จนเสียชีวิตคาที่เช่นนี้
ผู้ต้องหาเขาก็คิดว่าทางนี้ทำอะไรแม่เขาหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็เลยฝังใจคืนวันนั้นประมาณสี่ห้าทุ่ม
เขาเอาปืนมายิงตรงหลังเนี่ยตรงสะพานเนี่ยยิงขู่อะ
แต่จังหวะวันนั้นโชคดีที่ผู้ตายไม่ได้ออกมา
แต่เราก็เราก็เลยไม่คือเราเขามายิง
เรารู้ว่าเขามาทางนี้แต่ลูกผมเนี่ยนอนอยู่บนบ้านเนี่ยตกใจเลย
แต่เราก็โอเคเราก็จบไปโอเคนะคนคนใกล้เคียงกัน
ก็คือเราไม่ได้ไปแจ้งความไม่ได้อะไรก็คือให้เรื่องมันผ่านผ่านไป
แต่เคยเตือนผู้ตายแล้วว่าให้เขาระวังตัวแต่มาคราวนี้ถึงคราวเคาะของเขา
ซึ่งจังหวะมาเจอกับผู้ต้องหาซึ่งกินเหล้าอยู่ตรงนี้ข้างบ้านนี้
ซึ่งมัน โหดร้ายมาก ถึงสิบเจ็ดเมตรนี่มันไม่ใช่
อันนี้ฝั่งญาติของผู้ตายนะเขาบอกว่าฝั่งเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไปทำอยู่ฝ่ายเดียว
ค่ะ เคยมาถูกยิงใส่มาแล้วแต่ไม่โดน
ก็ตอนนั้นก็ถือว่าเพื่อนบ้านกันไม่แจ้งความก็ได้
สุดท้ายถูกยิงจนตายนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายนะครับพลตมตรีภัยศาลวงวัชรมงคล
หนึ่งนะครับซึ่งนายเชิดศักดิ์เนี่ยระหว่างที่ถูกคุมตัวมาสอบปากคำ
เพิ่มเติมนะฮะ ก็ได้ พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ
บอกว่าก็ยอมรับผิดที่ก่อเหตุนะ

เห่าเสียงดังที่บ้านตนอะไรประมาณอย่างนี้ฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหานายเชิดศักดิ์นะครับ
เพราะว่ารับสารภาพทุกอย่างนะฮะ
ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง